หาว่าแล้ววัคซีนไปถึงไหนแล้ว
ณปัจจุบันนี้ยังมีคนอีกมากมายเลยนะคะ
ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแม้แต่เข็มแรกด้วยซ้ำ
แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ

น่าเชื่อว่ามันจะเกิดภาพเหตุการณ์แบบนี้
เพื่อคุณผู้ชมไม่รู้นี่คือบรรยากาศเมื่อเช้านี้
ที่โรงพยาบาลปางศิลาทองกำแพงเพชรนะคะ

เขามากันตั้งแต่ตีสามตีสี่แล้วเนี่ยค่ะ
มาแบบคือแห่กันออกันเพื่อรอรับบัตรคิว

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยวันนี้มันมีการฉีดวัคซีนก็จริงอยู่
แต่เจ้าหน้าที่เขามีการประสานผู้นำชุมชน
ให้ไปสำรวจแล้วก็ส่งรายชื่อผู้ที่พักอาศัย
อำเภอปางศิลาทองมาขึ้นทะเบียนไว้
ชาวบ้านเข้าใจผิดก็ไม่รู้ว่าไปสื่อสารพลาดกันตรงไหนนะ
แต่ก็วุ่นวายกันอยู่แค่ช่วงหนึ่งนะคะ
สุดท้ายแล้วก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนได้ตามปกติ

เดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ส่งรายชื่อมากลับไปก่อน
หรือจะรออยู่ก็ได้แล้วถ้ามีวัคซีนเหลือเท่าไหร่เนี่ย
คนที่รออยู่ก็ฉีดวัคซีนได้คนก็เลยยังมารออกันอยู่แบบนี้
หนึ่งในนั้นก็คือนางสาววิพาดาม่วงมาวัยยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ในคลิปที่เมื่อกี้ตะโกนบอกลบลบเนี่ยค่ะ

เพราะข้างหลังเธอมีเด็กแล้วเด็กก็โดนเบียดจนร้องไห้จ้าเลยค่ะ

คือโอ้โหคุณมองอะไรเห็นบ้างลองฟังเสียงเธอเล่าเหตุการณ์นะคะ
เนี่ยค่ะเธอต้องตะโกนแล้วก็พยายามดันออกแบบนี้
น้องเด็กคุณผู้ชม นั่นอะ มองไม่เห็นนะคะ นั่นไง นั่นไง
แต่เราชี้ลูกศรให้ดูว่าเด็กอยู่ตรงนั้นค่ะ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเธออุตส่าห์รอ

แล้วเนี่ยไม่น่าจะเพียงพอกับวัคซีน ถ้าเราไปดูข้อมูลล่าสุดของสบค. ครับ
รายงานตัวเลขผู้ที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง ตุลาคม
เนี่ยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมตามนี้เลย
ครบสองเข็มมียี่สิบสี่ล้านสองแสนกว่ารายนะคะ

รวมทั้งหมดที่มีคนฉีดวัคซีนรวมทั้งคนที่ได้แค่เข็มเดียวสองเข็มและสามเข็ม
คือ หกสิบเอ็ด ล้านกว่าคนนะคะ
คือรวมแล้วก็ถ้าเอาแบบวัคซีนครบปลอดภัยพร้อมจะออกไปเจอผู้คนได้เนี่ย
คิดเป็น สามสิบแปดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังไม่ใกล้ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
ซึ่งสิ้นปีนี้เป้าของเราคือร้อยล้านโดส
จะทันไหมล่ะ เกินครึ่งใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันว่าทันไม่ทัน
ส่วนพรุ่งนี้ที่ประชุมสอบคอบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีการประชุม
เพื่อประเมินสถานการณ์ภาพรวม สิบสี่ วันหลังผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะคะ
แล้วก็จะมีการพิจารณาปรับระดับเรื่องของสีของพื้นที่
แล้วก็อาจจะพิจารณาแนวทางเรื่องของการเปิดประเทศ
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศ
มีความเสี่ยงต่ำสิบประเทศแบบไม่ต้องกักตัวด้วย
ก็จะพิจารณาทั้งปัจจัยจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
ครับก่อนจะเปิดประเทศ
หวังว่าจะไม่เห็นภาพแบบเมื่อสักครู่อีกนะ
ประชาชนรอวัคซีนอยู่อีกมากมาย
คือเราก็กลัวว่าแบบนั้นมันจะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่อีก